เบอร์สิบ

ฮ่าฮ่าฮ่า

ฮ่าฮ่าฮ่า

ใส่เสื้อเบอร์อะไรใส่เสื้อเบอร์อะไร เบอร์หญิงพยองป่ะ

ข้อเนี้ยไม่ต้องให้กูมาทายก็ได้

เริ่มสั่นแล้วเนี่ยตอนนี้ลานจอดเริ่มมา รถเริ่มมาจอดหลายคันแล้วตอนนี้

อาเรส เบอร์เก่า เก้า

ไปเจ็บ เจ็บเกมนี้ยอมเกมนี้ยอม เออ เย แป๊บนึง้ นะ เวลาคุณดูบอลเนี่ย อันนี้คือคุณต้องคุณคุณมีมีงานบรรยายด้วยไหม อ่า
ใช่ใช่ใช่ก็ ต้องดูเบอร์ไม่เป็นคนชอบ เบอร์อยู่แล้ว ชอบเบอร์เสื้ออยู่แล้ว อ๋อ อ่าเข้าใจ เข้าใจ อ๋อ
เบอร์เบอร์ตองปกติ เบอร์ตองเบอร์ตอง เออเบอร์ตอง

เอ้าวันนี้ต่างคนต่างแพ้คนละเกม
จัดไป ดังนั้นไม่มีการลงโทษเกิดขึ้นเราเจ้ากันโอเคไหม
เยี่ยมเยี่ยมเลยครับ โอเคจบ วินวิน อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
โอเคจบ

ชิบหายการลงโทษไปไปไปรักใคร่ชอบพอซะแล้ว

กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยเติมมะนาวอะปกติ
กินได้แต่ว่ามันไม่ใช่กินอย่างนี้ไง

โชคดีเกมนี้ลงโทษกูถ้าลงโทษมัน

หมดสี่อันเลยเนี่ย อะบทลงโทษแรกผ่านไปกินมะนาวอะ เอ๊